ช่วยกันดูหน่อยว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
เขาเอาภาพข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยถ่าย

นั่นคือค่าปรับที่เจ้าของหอพักเนี่ยเขาไปปรับตอนที่
คือก่อนที่เราจะไปเช่าหอพักเนี่ยต้องมีค่ามาจำถูกไหมคะ

ตอนเวลาเขาออกเนี่ยปรากฏว่าเขาโดนปรับแบบยาวเป็นหางว่าวเลย
กลายเป็นว่าหมดเงินมัดจำเงินมัดจำไม่ได้เหลือคืนสักบาทเลย
หมายถึงว่าปรับในสิ่งที่เขาทำห้องเสียหายอะไรอย่างนี้
ดูนะเนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ค่ะปรับห้าร้อยบาท
เก้าอี้นั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเท่าไหร่คะเจ็ดร้อยบาท ครับ
เขาบอกว่าบางอันก็รับได้เข้าใจได้นะคะ
แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือเข้าใจไม่ได้เลยอันนี้
อย่างนี้คุณดูนะปรับสามร้อยบาท
อันนี้ฟูกที่นอนปรับ หนึ่งพัน บาท
คือบางอย่างคนเช่าเขาบอกมันปรับแพงไปใช่ไหม
หรือว่าเขาไม่ได้ทำเสียหายหรือมันเสียหายอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเขาอยากโพสต์เรื่องนี้
ถูกประสงค์ก็คืออยากเตือนสำหรับใครที่จะไปเช่าหอพัก
ท่านต้องเช็คตรวจตาข้าวของดูให้ดีก่อนนะคะ
ว่าข้าวของที่ท่านจะไปใช้เนี่ยก็คือจะไปอยู่ใหม่เนี่ย
มันเสียอยู่ก่อนหรือเปล่า เสียอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่านะคะแล้วเรื่องนี้จะบอกว่า ครับ
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะ
เล่าบอกว่าตัวเองถูกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
ปรับค่าสิ่งของชำรุดเยอะมาก
บางอย่างปรับเกินราคาจนไม่ได้เงินค่ามัดจำคืนนะคะแถมยังต้องจ่ายเงินส่วนต่างเพิ่มมาอีกเอ้า
เธอโพสต์ภาพแล้วก็มีการเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะว่าบัญชีที่เธอต้องจ่ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะ

โต๊ะแป้งเธอบอกว่าถ้าดูจากสายตาแทบไม่ได้เสียหายอะไรเลยก็มีแต่ฝุ่นเกาะมีรอยนิ้วที่กระจก
อันนี้เจ้าของหอพักปรับห้าร้อยบาทโต๊ะวางของปรับห้าร้อยบาทเพราะว่ามีรอยบวมนิดหน่อย
รอยบวมเนี่ยอาจจะเป็นอายุการใช้งานของของเครื่องใช้หรือเปล่านะคะ
เก้าอี้นั่งแต่งหน้าปรับเจ็ดร้อยบาทอันนี้เธอบอกว่าเข้าใจได้เพราะมันพังเยอะ
อะไรอีกล่ะที่วางของใต้กระจกห้องน้ำปรับสามร้อยบาทเมื่อสักครู่เห็นแล้วนะคะ
อันนี้ชาวเน็ตบอกว่างงสุดเพราะถ้าเกิดว่าดูจากสายตาแทบไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะ
นี่อันนี้อันนี้อะไรเสียหายล่ะคะปรับสามร้อยบาท หรือมันเลอะเปลือเปื้อนหรือเปล่า
นั่นสิส่วนเบาะค่ะมีรอยเลอะอยู่นิดนึงเห็นไหมปรับ หนึ่งพัน บาทนะคะ
บอกต่อบอกว่าสำหรับใครที่จะมาหาหอพักใหม่นะคะเวลาเข้าไปเนี่ย
ถ้าต้องเช็คตรวจสิ่งของให้ดีก่อนนะคะอย่างผ้าม่านเนี่ย
เจ้าของห้องเจ้าของหอพักถอดไปซักแล้วทั้งที่เธอยังไม่ได้เห็นเลยว่าเลอะอะไรบ้าง
ครับผ้าม่านปรับไปห้าร้อยบาทค่ะครั้งแรกเลยกับการย้ายหอนะคะ
แล้วถูกปรับเป็นเงิน ห้าพันหกร้อยสี่สิบบาทบวกค่าห้องรวม สองพันเก้าร้อย บาท
เป็นเงินแปดพันห้าร้อยสี่สิบบาทดีที่ยังมีเงินมัดจำ
งั้นคือโดนแน่นะคะต้องจ่ายแน่ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท
นี่จ่ายส่วนต่างไปด้วยนะคะ สามพันสี่ร้อย บาท
ไม่งั้นคือไม่ได้ย้ายค่ะจ่ายส่วนต่างไปด้วยค่ะ
คือเต็มเพดานแล้วสำหรับเงินเขาเรียกเงินประกันใช่ไหมคะ
เพดานแล้วต้องจ่ายส่วนต่างไปอีก สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ
หอแจ้งว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดไม่เคยมีคนอยู่มาก่อน
อันนี้เธอเล่าให้ฟังนะคะอันนี้เข้าใจ
แต่ที่ติดใจคือปรับขนาดนี้เลยเหรอขอลด ไม่ลดให้ด้วย
เจ้าของหอบอกว่าถ้าทำให้ก็เหมือนไม่มีคนอยู่นะคะ
จึงคิดเงินเธอพร้อมกับติดแฮชแท็กบอกว่าหอพักอมตะตรงข้ามนิคม
โดนจริงไม่ขำเลยเพราะก็ต้องเอาเงินมัดจำคอนโดใหม่
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้ได้ยื่นเรื่องไปที่สคบออนไลน์แล้วนะคะ
สคบออนไลน์แล้วนะคะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
นะฮะก็เป็นเรื่องราวของความเสียหายนะฮะคุณผู้ชมฮะ